สิ่งหนึ่งที่พี่ตูนได้รับจากการออกวิ่งตั้งแต่เบตง

ก็คือเรื่องราวของความประทับใจที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางคุณผู้ชม

เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในจังหวัดสงขลาให้ค่ะ

เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่าน่าประทับใจมากเลยนะคะ
เพราะว่าเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่สะพานตินสุรานนท์นะคะ
นางวาสิตาแซ่ด่านอายุสี่สิบเจ็ดปี

ซึ่งเป็นแบงค์ร้อยทั้งหมดจำนวนสามสิบใบ
และก็แนบจดหมายถึงพี่ตูนมาด้วยฉบับหนึ่ง

จดหมายจากแม่รวยถึงพี่ตูนบอดี้แลม
ดักรอคณะของตูน
นางวาสิตาเล่าให้ฟังบอกว่า
พวงมาลัยเงินสดพร้อมจดหมายค่ะ

ซึ่งคุณแม่อายุเจ็ดสิบเก้าปีแล้ว
แล้วก็กำลังป่วยเพิ่งผ่าตัดสมอง
โดยระหว่างที่ครอบครัวนั่งดูข่าว
แล้วก็พูดถึงการวิ่งของพี่ตูนในครั้งนี้
แม่ก็ถามว่าตูนคือใคร
ตัวเองก็เลยบอกว่าเป็นนักร้อง
แล้วก็กำลังวิ่งระดมเงินทุน
เพื่อหาเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาล

เมื่อแม่ได้ยินแม่ก็เลยบอกว่า
มันไกลมากนะจะวิ่งไหวไหม
พร้อมกับยกมือพนมขึ้นหัว
และพูดว่าขอให้หลวงปู่ทวด
คุ้มครองลูกตูนให้ปลอดภัย
พร้อมกับให้ตัวเองนำเงินที่เก็บเล็กผสมน้อยมากว่าสิบปี

พร้อมกับเขียนจดหมายบอกเล่าเรื่องราวของแม่
ให้ตูนได้รู้อีกด้วยค่ะ
แม่แอนถามพี่ว่าตูนนี้คือใครลูก
พี่ก็บอกแม่ว่าน้องตูนคือนักร้อง
แต่น้องเป็นคนดีจิตใจดี
น้องตั้งใจวิ่งจากเบตงไปแม่สาย
ระยะทาง สองพัน กว่า สองพัน กว่ากิโลเมตร
เพื่อที่จะให้คนได้ช่วยกันสะสมเงิน

เพื่อจะได้เงินไปช่วยโรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาล
แม่ก็บอกพี่ว่าให้ไปเอาเงินมาเป็นของแม่

และสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชม
ยังมีสองพี่น้องอย่างคุณโยยศวดี
กับพี่เออัญชาลีมาร่วมวิ่งด้วยเช่นเคยนะคะ
และตลอดการวิ่งตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ยังคงมีประชาชนทุกเพศทุกวัย
โดยเฉพาะเด็กอนุบาลคุณ

มารอมอบเงินอยู่ริมถนนมากมายนะคะ

ได้กำหนดไว้รวมทั้งหมดห้าเซตเหมือนเดิม
ระยะทางรวม ห้าสิบ กิโลเมตร

ถ้าหากเป็นไปตามกำหนดการนะคะก็
ในวันนี้นี่แหละจะสามารถวิ่งเข้าสู่พื้นที่
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชได้นะคะ
ข้างทางวันนี้มีผู้สูงอายุมารอคุณตูนเยอะเลย
ผู้หลักผู้ใหญ่มารอมอบกำลังใจ
แล้วก็เรียกได้ว่าอะไรเป็นขวัญกำลังใจ
วยพรกันด้วยตลอดเส้นทางเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้อย่างที่บอกค่ะสภาพอากาศเป็นใจ

ว่าวันนี้พี่ตูนจะวิ่งเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ประมาณกี่โมง
แต่อย่างที่บอกไปก็จะมีเหล่าคนในวงการบันเทิงค่ะ
แวะเวียนกันมาแบบร่วมบริจาคครับบริจาคครั้งนี้ไปพร้อมกับพี่ตูนกับการร่วมวิ่งพร้อมกันด้วย